พาไปดูนักร้องสู้ชีวิตแซคชุมแพรกันหน่อยแม่
จะร้องเพลงให้บรรยากาศพาไปแบบ

ต้องมีอุปสรรคสักหน่อยในชีวิต
บอกเลยว่าแต่ละอย่างที่เจอหัวจะปวดทั้งนั้นเลย

แต่ละอย่างไม่รู้ก้าวเท้าไหน

คงเห็นแล้วว่าเออร้องมาหลายเพลงไม่รู้

ดูสิก้มรับแบบสุดตัวหัวจะติดพื้นอยู่แล้วนะคะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นขวัญใจแม่
หน้าเวทีขนาดนี้นะอุ้ยแฟน
กรี๊ดกราดกันถึงขนาดลงไปเต้นข้างล่างเวทีก็มีนี่

ส่วนความสู้ชีวิตอย่างที่สองก็คือ
รองเท้าเจ้ากรรมของคุณพี่แซคเขานี่แหละ
ใส่ไปใส่มาด้านส้นมันหลุดอยู่กลางเวที

ฟิลกำลังมาไงก็เลยถอดทิ้งปั๊บเขาให้

คราวนี้ส่งไม่มีแต่ไม่เป็นไรพี่ยังเต้นพริ้วอยู่
ไม่ต้องกังวลส้นรองเท้าเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ต่อจากเรื่องสู้ชีวิตมากันที่เรื่องผลงานละครเขาบ้างดีกว่า

นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นชายหนุ่ม
คู่จิ้นไปแล้วนี่ขึ้นแท่นไปเลย
เล่นกับใครก็เคมีเข้าคนนั้นไปหมดเลย
ล่าสุดเล่นกับน้องฮายชุติมานะฮะ
ในแต่ละฉากแต่ละซีนเราก็อยากให้มันเพิ่มความหวาน
แล้วก็เพิ่มอะไรที่แบบว่า

ตอนนี้ก็คู่จิ้นก็เยอะมากเลยฮะ

เมื่อเช้านี้ก็ไปสัมภาษณ์มาฮะ

เอาทิปบ้างแหละ เออโอ้เยอะฮะ อ๋อเป็นตะ
ส่วนเรื่องงานเพลงใครที่คิดถึงเพลงเศร้าถึงหน้าเขาจะตลกแต่เขาร้องเพลงเศร้า
เคล้าน้ำตาแซคบอกว่ามีให้ฟังกันแน่นอนทาน้ำเด้อนะคะ
เตรียมตัวจะถ่ายเอ็มวีสิ้นเดือนมกราคมนี้แล้ว
คุณผู้ชมที่สำคัญเขาเอาคำฮิตช่วงนี้ในโซเชียลฮิตคำว่าอะไรตัวตึง
เอามาเลยเอาตัวตึงมาดึงเศร้าหน่อยมันจะเศร้ายังไงไปฟังแซคอธิบายกันหน่อยค่ะ

ใช่งงไหมล่ะฮะ ผม มีใครถามหมดนะฮะว่าปกติตัวตึง มันต้องเป็นแบบว่าแนวเพลง งงนะ
เพลงเร็วไม่ใช่เหรอเป็นเพลงจังหวะสนุกนะ
ใช่ฮะแต่ผมจะฉีกฮะให้มันเป็นแนวเพลงช้า
คาดว่าจะปล่อยประมาณเมื่อไหร่คะ
ถึงคำว่าตัวตึงมันจะเป็นแบบแนวติดตลก
แต่ระดับแซคชุมแพรก็ทำให้มันเป็นเรื่องเศร้าได้

ฉันชอบเขาฉันสนับสนุนผลงานเขาทุกครั้ง
ว่าเขาจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วส้นรองเท้าเขาหลุดก็ตาม
แต่เขาน่ารักเขาสนับสนุนกันตั้งแต่เป็นคอเต่าเหลาใจแล้ว
นี่ตั้งแต่แซวน้องน้องเลิกใส่ไปแล้วคอเต่า